คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะจะพามาดูนักแสดงหน้าใสอย่างเซฟเซฟฟานี่นะคะ

มิสทีนไทยแลนด์สองพันเก้านั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเราเจอเธอนะก็ได้เป็นห่วงจริงเพราะว่าอะไร

สังเกตไหมว่าเธอเนี่ยเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเจอไหนทีก็อ้วน

เราก็เลยเป็นห่วงก็เลยขออัปเดตหน่อยแล้วกันนะคะ
เธอนี่ก็อ้วนผอมนะไม่ใช่เพราะว่ากินเยอะนะคะ

งานนี้เจ้าตัวก็ชี้แจงนะว่าตอนนี้ก็คือยังไม่หายขาด
แต่ว่าเธอเองเนี่ยนะเลือกที่จะนี่ออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารคือเลือกกินนั่นเองนะคะ
ซึ่งเราก็ถามว่าช่วงนี้คืออากาศมันไม่ค่อยดีอะเนาะ
มันส่งผลอะไรต่อน้องบ้างน้องก็บอกโอ้โหตอนนี้ยิ่งต้องระวังเลยค่ะพี่
ก็ยังเหมือนเดิมก็คือต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยค่ะมันก็
ก็ไม่สามารถแบบว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราดูแลตัวเองดีไปเรื่อย
มันก็จะอยู่ในเหมือนในส่วนที่สุขภาพดี
ทานยาอะไรอย่างนี้ไหมคะ จริง ๆ แล้วจริ

เพราะว่าเซฟรักษาด้วยอาหารแล้วก็ดูแลตัวเองใช่ออกกำลังกายนอนให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอ
นั่นแหละสำคัญมากออกกำลังกายนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารด้วย
แต่พูดไปนะเรื่องฝุ่นมันก็ส่งผลต่อกระทบต่อหลายโรคเลยนะคะไม่ใช่แค่ไทรอยด์เนาะ
ก็ดูแลตัวเองกันดีแล้วกันนะคะ